มันมีมิจฉาชีพรูปแบบใหม่เกิดขึ้นแล้ว

เขาอ้างว่าเขาเป็นตัวแทนของบริษัทขนส่งเอกชน
ต้องการรับคนร่วมงานจำนวนมาก

มีคนหลงเชื่อสองร้อยกว่าคนแล้ว

ค่าความเสียหายประมาณล้านกว่าบาทได้
เข้าไปแจ้งความผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขา
ถูกถูกนางสาวพิมลพัฒน์

เขาบอกว่าเป็นชาวตำบล
หนองโพรงอำเภอศรีมหาโพจังหวัดปราจีนบุรี

อ้างว่าเขาเป็นตัวแทนของบริษัท
ขนส่งเอกชนรายหนึ่งสีส้ม

ต้องการรับคนเป็นทีมงาน

ในพื้นที่ของอำเภอศรีมหาโพธินะครับ
แต่ใครจะร่วมงานกับเขาต้องทำยังไงเสียค่าสมัคร ห้าพัน บาท
ซื้อรถมาต้องไปจองป้ายแดง สามพัน บาทต้องมัดจำตู้ทึบอีก สามพัน เบ็ดเสร็จแล้ว
ถ้าเกิดว่าใครจะร่วมงานต้องจ่ายก่อนเบื้องต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
มีคนหลงเชื่อในอำเภอครองหาดและอำเภอวังน้ำเย็นสองร้อยคน
จ่ายเงินไปรวมรวมแล้วหนึ่งล้านกว่าบาท โอ้โหได้เงินไปแล้วนะฮะทีนี้ครับ
หนึ่งในผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาเนี่ยหลงเชื่อไปคุณชาญยุทธดาวน์รถกระบะป้ายแดงออกมา สามหมื่น บาท
ราคารถ หกแสนสามหมื่นแปดพัน บาทพร้อมติดตั้งหลังคาตู้ทึบไปแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กันยายน
จะมารับงานตามที่ตกลงกันกับคนที่แอบอ้างเอาไว้ในเส้นทางสาลาลำดวนนครนายก
พอถึงเวลาปรากฏว่าอ้าว ไม่มีงานให้ทำ ไม่มีงานให้วิ่งแต่โอนเงินไปให้คนนั้นแล้ว แปดพัน บาท ครับ
ค่าสมัครค่ามัดจำต่างๆตอนนี้จำเป็นต้องหาเงินมาผ่อนรถสิครับเดือนละ เก้าพัน บาท
ยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงดีรถเนี่ยเห็นไหมตู้ทึบติดตั้งเสร็จแล้วรถป้ายแดงออกมาแล้ว
แต่ปรากฏว่าไอ้คนที่มาแอบอ้างก็หายไป ไม่มีงานให้ส่งให้ทำอ้าวเวรกรรมฟังเสียง
ทีนี้เขาบอกว่าต้องตามหาตัวให้ได้นะฮะทีนี้ทางด้านของพันตำรวจเอก สมเกียรติผันประเสริฐนะฮะ
ตอนนี้มีผู้เสียหายเป็นร้อยร้อยลายนะในท้องที่ของสภวังน้ำเย็น
ให้สารออกหมายจับ คนที่ชื่อว่านางสาวพิมลพัฒน์วัฒนเกียรติกุลชาโต
ในความผิดฐานช่อกงประชาชนแล้วก็จะบอกว่า
ถ้าใครโดนผู้หญิงคนนี้แก๊งนี้หลอกลวง
ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้กับตำรวจในท้องที่